กระบะที่ชนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างทาง
มีคนเจ็บห้าคนแล้วก็เจ็บหนักอยู่คนนึงนะคะ
กระบะคันนี้เนี่ยคนขับชนแล้วก็หนีไปเลย

กิโลเมตรที่สิบที่อำเภอสัตหีบชนบุรีค่ะในวงจรปิดจะเห็นนะคะ
รถจักรยานยนต์เข้ามากันสองคันด้านข้างนะคะ
กระบะคันนี้ขับมาเร็วแล้วชนเลยเจ็บห้าคน
หนึ่งในนั้นอยู่ไอซียูส่วนอีกสามเนี่ยรอผ่าตัด
จักรยานยนต์สองคันเนี่ยเสียหายหนักนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเจ็ดสิงหาคม
คือหลังเกิดเหตุจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งค่ะ
จะเห็นว่าคนขับรถกระบะนี่ค่ะ ลงมาจากรถ
มาดูความเสียหายของรถนะคะไม่ได้ไปดูคนเจ็บนะคะ
แต่ว่าเดินเซไปเซมาคล้ายคนเมาค่ะหลังจากนั้นก็ขับรถหนีไปเลยค่ะ
แต่แม่ของหนึ่งในคนเจ็บอะค่ะเขาไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
รู้ว่ากระบะคันที่ก่อเหตุเนี่ยขับไปจอดอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสัตหีบ
อืมแม่ตามไปเลยนะคะเจอจริงจริง
กระบะสีบรอนสี่ประตูสภาพคือด้านหน้าซ้ายเสียหายคือยับอะ
ครับ แต่ว่าคนขับที่เพิ่งชนเขาแล้วหนีมาเนี่ยนะมาจอดรถหนีเนี่ยนะ
นอนเปิดแอร์สบายใจอยู่ในบ้านนะคะแต่ว่าแม่ของคนเจ็บเนี่ยเขาเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
ก็จะกลายเป็นโดนข้อหาบุกรุกนะคะแต่เขาถ่ายคลิปภาพคลิปนี้เอาไว้
แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยทะเบียนเนี่ยมันจะบอกถึง มันเปิดแอร์อยู่ในบ้านน่ะ
นอนเปิดแอร์

ทางผู้ปกครองก็ไปหาตำรวจนะคะกับตำรวจสภ.พลูตาหลวง
แล้วก็ให้ตำรวจไปตรวจสอบตำรวจก็ไป รถคันนี้นะคะแต่ไม่เจอคนขับค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราก็คุยกับนางสาวเศษสิรินวมโรธอายุ
เป็นแม่ของน้องแน็กที่เป็นหนึ่งในคนเจ็บนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปเจอรถกระบะคันนี้ที่ชนลูกชายแม่เนี่ย
ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ถ่ายคลิปแล้วก็ไปแจ้งต้นสังกัด
ตัวผู้ก่อเหตุไม่ยอมออกมาจากบ้านก็เลยเฝ้าอยู่หน้าบ้านเพื่อรอให้ออกมาคุย
เพื่อที่จะดำเนินคดีแต่รอจนข้ามวันนะคะ
เธอก็ออกไปคุยกับทหารที่ป้อมยามก็เตรียมที่จะปิดประตู
ให้คนก่อเหตุออกไปจากค่ายทหารตรงนี้แต่จังหวะนั้นสักแป๊บหนึ่ง
รออยู่ไม่นานคนก่อเหตุหนีออกจากบ้านไปค่ะ
แม่บอกโอ้โหร้องไห้เลยนะคะทั้งทั้งที่แม่เนี่ย
ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดจนรู้ว่ารถที่ก่อเหตุมาจอดอยู่ที่บ้านหลังนี้แต่ คนขับที่หลบ
อยู่ในบ้านก็หนีหายไปเลย แม่ก็เสียใจที่แม่ก็กลัวว่าจะเอาผิดกับคนที่ขับรถชนลูกชายแม่ไม่ได้ อืม ครับอยู่ในค่ายทหารนะฮะแล้วก็เป็นทหารเรือจริงๆนะครับทุกผู้ชมครับทางกองทัพเรือก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุนะครับคือจ่าเอกชาวริสวงสำรานสังกัดกองพันก่อสร้างและพัฒนากรมสนับสนุน
หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาชายฝั่งนะครับ
ซึ่งทางจ่าเอกชาวริตยอมรับนะครับว่าขับรถชนกลุ่มผู้เสียหายแล้วก็หลบหนีจริงนะทางกองทัพยืนยันว่าจะไม่ปกป้องนะครับ
ผู้บาดเจ็บมีห้าคนนะครับทุกผู้ชมครับคนที่เจ็บหนักที่สุดเนี่ยก็คือน้องฟิลเป็นหญิงสาววัยสิบแปดปีนะครับกรามหักสองข้างกระดูกสันหลังเคลื่อน
หูข้างขวาฉีกตอนนี้ต้องรอประเมินเรื่องการผ่าตัดนะครับมีลมที่ปอดอาการหนักที่สุดเลยนะฮะน้องฟิลนะฮะ
หนึ่งในคนเจ็บเนี่ยอย่างน้องเน็กน้องแน็กซ์นะครับบอกว่าวันนั้นก็ขี่จักรยานยนต์จะออกไปร้านสะดวกซื้อไปกับเพื่อนนะครับ
แล้วไปเจอจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดเสียข้างทางเข้าไปช่วยเหลือเป็นผู้หญิงสองคนกับสาวประเภทสองหนึ่งคนส่วนน้องแน็กกับเพื่อนเนี่ยก็ไปช่วยนะครับกำลังช่วยอยู่นะครับ
อยู่รถกระบะเปิดไฟสูงขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนเขาทั้งสองคันแบบไม่เบรกเลย
จนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางส่วนตัวเชื่อว่าคนขับกระบะน่าจะเมานะฮะเดี๋ยวฟังน้องนะครับ
ผมก็เห็นพี่สามคนเขาเข็นรถมาผมก็เข้าไปถามว่ารถเขาเป็นอะไร
น้ำมันหมดเหรอเดี๋ยวผมไปซื้อให้เขาก็บอกว่าไม่ใช่รถเขาใส่พันขาด
ผมกับเพื่อนก็เลยอาสาถีบให้เขาแล้วผมก็ถามว่าเขาอยู่ไหนเขาบอกบ้านอยู่กิโลสิบ
ผมก็เลยถีบไปถึงกิโลสิบกำลังจะถึงบ้านเขาอยู่แล้วอีกประมาณห้า
เดินประมาณห้าเก้าก็ถึงบ้านเขาอยู่แล้วอยู่ดีก็มีรถกระบะบีทีห้าสิบมาชนข้างหลัง
เขาเปิดไฟสูงมาเหมือนเขาเมาหรือเขาไม่ชินทางอะไรเขาชน
เสร็จแล้วเขาก็หลบหนีไปทางสถานีตำรวจเข้าทางสนามก๊อฟข้างหลัง
ไม่ได้ยินเสียงเบรกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยควรจะมีน้ำใจลงมาช่วยหน่อยหนึ่งก็ยังดีครับ
เป็นทหารคนที่จะมีระเบียบวินัยคนที่จะช่วยหน่อย
เพราะว่าเห็นเป็นเด็กเห็นเป็นผู้หญิงก็ช่วยหน่อยก็ยังดีครับ
ไม่ใช่หลบหนีอย่างนี้เป็นทหารได้ไงไม่มีความรับผิดชอบไม่มีอะไรหนีอย่างเดียว ไม่ควรที่จะเป็นทหาร ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทหารพระธรรมนูญนำตัวจ่าเอกชวริตวงศ์สำราญมามอบตัวที่สภ.พลูตาหลวงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มีผู้ปกครองของผู้เจ็บทั้งห้าคนก็มาพยายามสอบถามหลังจากทราบว่าผู้ต้องหามามอบตัวเนี่ยเกี่ยวกับเหตุผลที่ชนแล้วหนีแต่เจ้าตัวได้แต่ก้มหน้านะครับไม่พูดไม่จานี่ฮะไม่ค่ะ
คำถามอะไรทั้งสิ้นสพภูตาหลวงนะครับได้สอบสวนเบื้องต้นไปแล้วเจ้าตัวสารภาพว่าเป็นคนขับรถชนทั้งห้าคนจริง
ได้ขอโทษแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกตั้งข้อหาไปนะครับ
ประมาทขับรถเฉียวชนผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เรื่องการไม่ช่วยเหลือนะฮะก็คือชนแล้วหนี นะครับ ค่ะ